พ่อเขาบอกยังไม่ฟังไง เขาบอกเต้นได้ ฉันรักเธอไม่ได้หวังกอบโกยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่เงิน
มีไหม เงินน่ะมีไหม
วันนี้เพิ่งได้เห็นลูกร้องเพลงและเต้นเป็นครั้งแรกครับ
รู้สึกว่า รู้สึกว่าลูกลูกทำได้ดีครับผม ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมา
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลก
รุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีประจำชุมชนจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเอง
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด ยก
ผู้ชนะในยกที่หนึ่งถึง
จะรับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกละ ห้าพัน บ
ส่วนในยกที่สิบเอ็ดยกชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุด
จะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
เข้าสู่การแข่งขันในยกที่
ระหว่างทีมสามซ่าบางกอกจากกรุงเทพมหานคร
ที่มาสู้เพื่อมูลนิธิบ้านพระพร
ซึ่งดูแลเด็กที่พ่อแม่อยู่ในเรือนจำ
จะร้องให้สุดคำ จะรำให้สุดแขน จะเต้นให้สุดแรง

สู้

กับทีมมังกรจิ๋วเจ้าพญาจากจังหวัดนครสวรรค์
ที่มาสู้เพื่อหาทุนอาหารกลางวันให้กับ
เพื่อนในโรงเรียนวิชาวดีจังหวัดนครสวรรค์
พวกเรามังกรจิ๋วเจ้าพ
สู้ไม่ถอยค่ะ
การแข่งขันเสร็จสิ้นไปแล้วเจ็ดยก
ในตอนนี้ทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยามีคะแนนหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคะแนน
นำทีมสามซ่าบางกอกอยู่เพียงสองคะแนน
วันนี้ยกที่แปดกำลังจะเริ่มต้นขึ้น
ไม่รู้ว่าทั้งสองทีมจะใช้แผนไหนออกรบเพื่อบ้านเกิดของตัวเอง
มาชมกันต่อในร้องได้ยกกำลังซ่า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

อาจารย์ ดุษฎีพนมยงค์อะท่านก็สอนวิธีการใช้ลงใช้ลมมาบ้างเหมือนกันคือมันจะเป็นหลอดนะลูกเป็นหลอด พลาสติกใสๆ แล้วก็จะมีลูกปิงปองอยู่ข้างในใช่ให้เราเป่าอะยังไงก็ได้ให้ลูกปิงปองลอยอยู่ตลอดเวลาอุทีทอง ทีหน้ามืด เลย เป่า ครับ จ้า ลูกปิงปอง โอ้โหแม่คือต้นตำนานของ การโอ้โห อย่างนั้นน่ะประมาณแบบเนี้ยไอ้ แล้วพี่ไอซ์ล่ะคะพี่ไอซ์อะ คือจริงๆต้องออกกำลังกายให้ แข็ง แรง ครับ อ๋อเออ เออพี่ไอซ์คือ
อยู่อย่างนั้นวันหนึ่งไม่รู้เป็นร้อยรอบอยู่อย่างนั้นเขาบังคับเลยว่าต้องขึ้นอย่างนั้นเลย
เสร็จแล้วก็ไปอัดเสียงตัวเองใส่เทปวันละสี่ห้าม้วนสี่ห้าตลับสมัยก่อน
เป็นคาสเซ็ตเทปอะแล้วก็ไปอัด

หรือว่าการบริหารลมอย่างไรบ้างนะครับในห้องเด็กซ่า

สวัสดีครับพ่อเอครับ ครับ

ตอนนี้กำลังให้เด็กเป่าลูกโป่งครับ

ไม่ใช่เป่าลูกโป่งเล่นกันเฉย
เออบริหารแก้มครับมันปวด แก้มปวดแก้ม ปวดกล้ามปวดแก้ม เออแต่นี่สนุกอย่างเดียวเลยตัวนี้ครับ ครับ แซค เด็กๆรู้ไหมว่าจะต้องขึ้นมาแล้วนะในยกที่แปดนี้
เต็มที่นะลูกนะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วพา ครับผม

ไปให้เด็กๆที่โรงเรียนวิชาวดีค่ะ

คะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มังกรจิ๋วเจ้าพระยาสู้

ขอเชิญตัวแทนจากทีมเด็กซ่า

สวัสดีค่ะ สวัสดีลูก

น้องพีมเป็นสาวเสียงหวานประจำทีม

แล้วก็ไม่เคยมีมาการมาเต้นมาอะไรบนเวทีเลย

ชอบเต้นค่ะ ชอบเต้นมากค่ะ

น้องพีมขึ้นมาโยกย้ายใส่สะโพกบนเวทีเลยลูก

แต่ดูเขาก็กลัวเกร็งอะไรอยู่
บางสิ่งบางอย่างนะฮะ

พ่อคุณพ่อไม่ค่อยชอบให้เต้นค่ะ
อ้าวคุณพ่อ
คุณพ่อคะทำไมถึงไม่ไม่ชอบให้ลูกเต้นนะคะ
ผมเห็นว่าลูกสาวเป็นคนที่หน้าตาดีสวยน่ารัก
อยากให้เขาออกมาในลักษณะเป็นผู้หญิงที่
ที่มีความเรียบร้อย สมเป็นกุลสตรีไทยครับ
การเต้นมันก็ไม่ได้หมายถึงว่า

โดยเฉพาะคุณสุนารีมีประสบการณ์เยอะ

ก็ไม่ได้ปิดกั้นแต่ขอดูเป็นเรื่องไปนิดนึ
อ๋อขออะพูดง่ายๆขอดูเป็นท่าท่าไป
ถ้าเกิดว่าขึ้นมาอย่างเวทีร้องเพลงอย่างนี้ครับ
บางทีเนี่ยเป็นเพลงช้าหรือจำเป็นที่จะต้องมาเป็นเพลงวัยอย่างนี้
ถ้าน้องไม่ได้มีการเต้นเลยมันก็จะดูยังไงอยู่ไหมครับคุณพ่อ

ได้ เพราะไม่ว่า
แต่ว่าถ้าเต้นเนี่ยให้มันเหมาะกับเขาให้เหมาะกับน้องพีม
เออเพราะเขาไม่ได้ว่าเต้นได้ โอ้ทีม

ผมบอกแล้วอย่าเอาน้ำตาลให้กรรมการกินเยอะ
ตั๊กไม่ตั๊กไปสอนหลานสิ
เราพูดถึงยกเนี่ย

อ่าเต้นสวย

คุณพ่อดูได้เลยนะผ่านไม่ผ่านนะครับ

ญาตแน่นอนลูก เบาๆก่อนนะลูกนะ เต้นเบาๆ เออพ่อ ได้นะอย่างเงี้ยประมาณนี้ได้นะอ่าโอเคอ่าไป อ่าไปเรื่อยๆอะไรไงต่อเจ๊อะ อ่า ไปอย่างเงี้ยลูก

ไม่รู้เหี้ยอะไรแก้
พ่อจ๋า

ว่าลูกพ่อน่ะ
ยังไงเขาก็เต้นเรียบร้อย แต่ ใช่
เจ๊เนี่ยยังไง คุณพ่อ

เป็นแบบที่หนู
เขาเก็บมากๆ

สมมตินะลูกพ่อเนี่ย

เต้นหน่อยสิ เต้น แล้วสมมติว่า

ดนตรีค่ะ

พ่อเชื่อมันในตัวลูกพ่อได้

เดี๋ยวนะคะ

พ่อไม่ห้ามล่ะ

เพล
จากวันนี้ไปนะพ่อ

ขอเชิญทีมเพื่อนของน้องพีมกันแล้วกันครับ

แก๊งก็ตัวเล็กๆ เพื่อนๆตัวเล็กหมดเลย

เมื่อเขาอยู่รวมแก๊งกวนกันแล้วนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วดนตรีมา
ก็เป็นโชว์เล็กๆน้อยๆนะครับ

ครับ
น้องพีมมาถึงการแข่งขันบ้าง
รอบนี้น้องพีมจะใช้เพลงช้าหรือเพลงเร็วลูก
เร็วค่ะ พอพ่อเปิดโอกาสหน่อยเดียว ดูซิว่าวันนี้นะครับน้องพีมจะขยี้หัวใจคุณพ่อได้มากน้อยแค่ไหนบทเพลงที่หนูจะนำมาวันนี้ชื่อเพลงอะไรลูก เงินน่ะมีไหมค่ะ เงินน่ะมี เป็นเพลงที่มีลูกเล่นลูก

เพราะฉะนั้นพีมมั่นใจกับเพลงนี้ไหม

ด้วยมังกรจิ๋วเจ้าพญากับบทเพลงเงินน่ะมีไหมจากน้องพีมครับ ฉันรักเธอไม่ได้หวังกอบโกยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่เงินมีไหม
วันนี้เพิ่งได้เห็นลูกร้องเพลงและเต้นเป็นครั้งแรกครับ
รู้สึกว่า รู้สึกว่าลูกลูกทำได้ดีครับผม
น้องพรีมสาวน้อยสายประกวดผู้กวาดถ้วยรางวัลมามากมาย
ขอปรับกลยุทธ์การรบส่งเพลงเร็วมาเรียกคะแนนจากกรรมการแบบนี้
มีทีเด็ดอะไรซ่อนอยู่ต้องมาดูกันครับ
ที่ผ่านมาพี่แซคเห็นแต่น้องพีมร้องแต่เพลงช้านะครับผม
ทำไมถึงเอาเพลงเร็วไปสู้ครับ
เพราะว่าหนูอยากให้กรรมการเห็นความสามารถหลาย ๆ ด้านของหนูค่ะ และหนูก็จะเต้นด้วยค่ะ
แต่เพลงนี้ต้องมีท่าด้วยนะคะหนูเต้นได้ไหม

สักท่าหนึ่งเงินน่ะมีไหมนะเงินน่ะมีไหมแล้วก็ตบกระเป๋าซ้ายตบกระเป๋าขวาตบซ้ายตบขวา
แล้วก็เรียก เรียกเงินแล้วก็เรียกคะแนนจากคณะกรรมการไปด้วย

นี่จำไว้นะคะ

โอเคเชียวค่ะอย่างนั้นลุยค่ะสู้ให้เต็มที่นะคะ โอเคค่ะ
เรารักกันชอบกันด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝากฉัน
กตัวไม่ได้รักของฝากหิ้วให้ลำบากมาฝากทำไม แต่ตอนนี้
ผ่อนแขกไม่ไหว ฉันเดือดร้อนอีกตั้งบ้านค่าเช่าบ้านก็ยัง
ติดไว้ ฉันรักเธอไม่ได้หวังกอบโกยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่เงิน
มีไหม เงินน่ะมีไหม ฉันรักตัวชอบ
แน่แท้ ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครดอกฉันรักจริงไม่ใช่หวังปอกหลอกถ้อยคำที่บอกเชื่อได้เชื่อได้แต่เย็นนี้ที่ข้าแชร์ไม่มีส่งแน่เชื่อไหม ไม่อยากไป รบกวนมันจะชวนให้คุณข้องใจ
อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม
อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม เรา
รักกันชอบกันด้วยใจ

ก็ไม่ต้องเอามาฝาก
ฉันรักตัวไม่ได้รักของฝากหิ้วให้ลำบากมาฝากทำไม แต่ตอนนี้ฉันเดือดร้อนหาเงินผ่อนแขกไม่ไหว ฉันเดือดร้อนอีกตั้งปานค่าเช่าบ้านก็ยังติดไว้
ฉันรักเธอไม่ได้หวังก่อโกยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม
ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครดอก
ฉันรักจริงไม่ใช่หวังปอกหลอกถ้อยคำที่บอกเชื่อได้เชื่อได้
แต่เย็นนี้สิค่าแชร์ไม่มีส่งแน่เชื่อไหม
ไม่อยากไป รบกวนมันจะชวนให้คุณข้องใจ
อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ
แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม
อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ
แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม
เงินน่ะมีไหม เงินน่ะมีไหม

ความหวานยังไงก็คือไม่ทิ้งความหวาน
เป็นราชินีเพลงหวานได้สบายเลยอะ
คุณพ่อครับเป็นยังไงบ้างครับ
ลูกพลิกแนวมาแล้ว
มันขัดหูขัดตาคุณพ่อมากไปครับเมื่อสักครู่
วันนี้เพิ่งได้เห็นลูกร้องเพลงและเต้นเป็นครั้งแรกครับ
รู้สึกว่า รู้สึกว่าลูกลูกทำได้ดีครับผม
เพราะฉะนั้นการการเต้นก็ไม่ได้ทำให้อะไรที่เสียหายขึ้นมา

เพราะฉะนั้นวันนี้เอาไว้สามสิบคะแนนครับ นี่

ทำไมทำไมเจ๊ทำไมเหรอ

แม่สู่บอกพ่อนี่ลักษณะอยู่หน้าลำวงเลยนะ

คุณพ่อครับคุณพ่ออยากปลดปล่อยไหมครับวันนี้
ดนตรีมาสิครับคุณพ่อเต้นสักนิดสิครับ

ยังมัน
เห็นไหม

โอ๊ย
อะไรลูก เห็นพ่อเต้นเป็นครั้งแรกค่ะ

ตอนนี้เหมือนน้องพรีมงงๆอยู่ตกลงต่อไปนี้หนูเต้นได้แล้วใช่ไหม

พรีมก็เป็นเป็นเด็กดีดูแล้วก็แบบเชื่อฟังคุณพ่อเนอะ
แต่วันนี้เหมือนเขาได้เปิดอกซึ่งกันและกันนะจ๊ะ
แต่พรีมก็อย่างที่บอกว่าลูกลูกเป็นคนที่สวยหุ่นดี
ลูกรู้ตัวไหมอยู่บนเวทีออล่าลูกแบบมันส่องมากเลยนะ

จะต้องแบบประมาณแบบเหมือนอย่างพี่อ้ำอะไรประมาณนั้นเลยนะลูก
เป็นธรรมดาลูกถ้าเกิดว่าอย่างป้าตั๊กเนี่ยเป็นคุณพ่อ

โอ้โหวันนี้ต้องขอบอกว่าพีมเอ้ย
สวรรค์เนี่ยให้ทุกอย่างมากับลูกจริงเลยเนาะแม้แต่เสียงก็ตามอะ

และรอเรือจะหาได้ยากในเด็กสมัยนี้นะ
ที่รอเรือแล้วออกเสียงมันเรือแบบได้ชัดอย่างนี้

โอ้โหแบบอันนี้หนูต้องรักษาไว้เลยนะลูกนะ
แต่ก็อาจจะมีเพิ่มเติมบ้างนิดหน่อยนะลูกนะอย่างวันนี้
อาจจะยังไม่ได้วอร์มเมื่อกี้พวกพี่ก็คุยกัน
ว่าเอ้ยพรีมอาจจะยังไม่ได้ warm นะแบบเอ้ยโอยโอยโอยโอยโอยมันอาจจะแบบโอยสุดท้ายมันอาจจะยังไม่ค่อยแตะอะไรเงี้ยมันอาจจะยังแบบ

ประมาณเนี้ยหรืออย่างหนึ่งพิมพ์ไปฝึกให้ป้าตักหน่อยนั่นคือไอ้พวกเสียงหลบอะที่เป็นเสียงสองของเราอะโอยโอยโอยโอยอะไรที่มันแบบเป็นเสียงหลบอะให้มันแข็งแรงอะอืมแต่เสียงลูกหืมแบบสุดสุดจะไพเราะเลยแล้วเราเรือเราลิงชัดเดี๋ยวให้พี่ไอซ์กับกับพี่สุบอกเพิ่มเติมอีกแล้วกันนะลูกนะ ขอบคุณพี่ตั๊กมากครับ พี่ไอซ์จ้ะ คือพี่ไอนั่งมองจากตรงนี้พี่ไอเข้าใจใจคุณพ่อเลยว่าทำไมคุณพ่อถึงห่วงนักหนาเนาะยิ่งผู้หญิงสวยมากเท่าไหร่แล้วยิ่งวาง
ดีมากเท่าไหร่เนี่ยจะยิ่งเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่า แล้วก็ทุกคนจะยิ่งมองอย่างชื่นชมเสมอเพราะฉะนั้นก็ถูกแล้วที่คุณพ่อบอก ทีนี้เนี่ยพรีมเลือกที่จะร้องเพลงนี้เป็น
เป็นครั้งแรก ๆ เลยใช่ไหมที่ร้องเพลงเร็วประกวดใช่ไหมคะ
ราะฉะนั้นมันไม่แปลกเลยที่วันนี้เนี่ยอาการในการที่ร้องออกมาแล้วมันอาจจะยังไม่เต็มที่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ยมันเห็นอยู่ในนั้นค่ะ มันเหมือนมันเหมือนเราเรากำลังแบบ เอ๊ะจะวางท่ายังไง
ดีจะไปยังไงดีแต่มันก็มีความเป็นธรรมชาติของน้องพรีมอยู่ในนั้น เรารักกันชอบกันด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝากฉันรักตัวไม่ได้รักของฝากหิ้วให้ลำบากมาฝากทำไม ทีนี้ต้องฝากทำการบ้านทั้งคุณพ่อและน้องพรีม
หลังจากนี้เราอาจจะต้องฝึกในเรื่องของเพลงเร็วมากขึ้น
ให้เรารู้สึกไหลลื่นเป็นธรรมชาติมากขึ้น
เพราะว่าความธรรมชาติมันจะนำพาทั้งท่าทาง
เรื่องของการร้องเรื่องของความหนักเบา

แต่ว่าอย่างที่บอกพระเจ้าให้ความสวยงามเรามาขนาดนี้

วันนี้พรีมมีความกังวลเรื่องจะออกท่าดีไหม

สองครั้งแรกของฉันเอง
ฉันจะออกยังไงแบบไหนดีนะ

ใช่หนูก็เลยเป็นกั๊กก้ำกึ่งอยู่
มีไหม มันน่ะมีไหม มันก็เลยส่งผลนิดๆกับการร้องซึ่ง
มีไหม ไม้ต่อไหมมันก็ยัง
มันเกี่ยวกับการยังวอร์มไม่ได้ที่ด้วยนะลูกนะ

คุณพ่อ คุณพ่อเห็นหรือยังคะไม่ฝึกนะคะ
วันนี้เพลงสนุกสนุกเขาเลยเป็นฮือฮือฮือไปพ่อ แล้วเพล

ครับ ต้องฝึก จะมีกว่านี้ใช่ วันนี้ดีแล้วลูกนะ

ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ

พอเรามีพื้นฐานที่แข็งแรงแล้วเห็นไหมลูก
กรรมการเนี่ยที่ด้วยคุณวุฒิและวัยวุฒิของท่าน

โดยเฉพาะพีมเองมีศักยภาพ

คณะกรรมการทั้งสามท่านมีคะแนนอยู่ในมือ

คะแนนเต็มเพลงนี้คือสามสิบคะแนน
จะให้คะแนนกับน้องพรีม

คะแนนของน้องพิมคือ

น้องพรีมเจ้าแม่เพลงช้า

มาสู้และได้โชว์ลีลาการเต้นที่น่ารักแบบนี้
กรรมการจะทุ่มคะแนนให้เท่าไร

คณะกรรมการทั้งสามท่านมีคะแนนอยู่ในมือ

คะแนนเต็มเพลงนี้คือสามสิบคะแนน
จะให้คะแนนกับน้องพรีม

คะแนนของน้องพิมคือ

เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยเก้าเนี่ยมันก็อาจจะเป็นก้าวที่ก้าวขึ้นไปเกือบแตะสิบก็ได้ นะครับ
แต่พี่เชื่อว่าน้องพีมทำได้แล้วก็นำคำที่ท่านคณะกรรมการนะครับได้เติมเต็มให้ในวันนี้กลับไปฝึกฝนนะลูก
ไม่ยากเกินความสามารถของหนูเลยหนูมีครบเครื่องอยู่แล้วนะครับลูก
และวันนี้นะครับคณะกรรมการทั้งสามท่านให้คะแนนน้องพีมไปนะครับอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดคะแนนครับ
และนี่คือความสนุกครึ่งแรกของยกที่แปดในร้องได้ยกกำลังซ่า
พวกเรากลุ่มแชร์ในตัว

ครสวรรค์เย้ ครึ่งแรกของการแข่งขันยกที่แป
น้องพรีมคว้าคะแนนจากกรรมการมาให้ทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยาได้อุ่นใจไปก่อน
สามซ่าบางกอกซึ่งตอนนี้คะแนนตามอยู่ต้องทำให้ได้มากกว่ายี่สิบเจ็ดคะแนน
ถึงจะคว้าชัยมาให้กับทีมและมูลนิธิบ้านพระพร
ติดตามและเป็นกำลังใจให้ทีมสามซ่าบางกอกได้
ในครึ่งหลังของยกที่แปด
ร้องได้ยกกำลังซ่า
อะไรที่น่าสงสารที่สุดในห้องน้ำ
คนทำความสะอาดห้องน้ำไง เพราะต้องทำความสะอาดเหนื่อยมาก

คุณตำรวจมาที่สตูด่วนเลยค่ะ

ดิฉันเจอเด็กเมายาคนหนึ่งค่ะ